อาจารย์ชัดเจนนักพยากรนะคะมีคนไปบอกคดีมันไม่คืบอะ
ตอนนี้ยังไม่รู้เลยว่าฆาตกรรมหรืออุบัติเหตุ
แล้วจะมีคนติดคุกในคดีนี้ไหม
ถ้ามีมีกี่คนก็เลยถามอาจารย์ชัดเจน
บอกเปิดไพ่ดูหน่อยได้ไหมคะเปิดไพ่ตอบคำถามหน่อยได้ไหมคะ
อาจารย์ชัดเจนบอกว่าคุณขอมาเราจัดให้คุณผู้ชมไปดูค่ะ
มี เยอะด้วยดูจากทรงอะ เทพเยอะเลยเร็วๆเนี่ยคุณ ผมอนุญาตขออนุญาตอ่านตามหน้าไพ่นะ
คดีพี่แตงโมจะมีคนติดคุกเร็วๆนี้ไหมไพ่บอกว่ามี
ชัดเจนนะครับ ชัดเจนครับ อุบัติเหตุหรือ ฆาตกรรม

บอกว่าสุดท้ายจะจับคนผิดได้
เป็นเรื่องของความเชื่อโปรดใช้วิจารณญาณ

อาจารย์ชัดเจนไพ่ตรายาง
ท่านตอบคำถามโซเชียลชัดเจนเลยนะคะ

เมื่อวานนี้ฉันไปดูดวงมา
ก็แอบเปิดไพ่เรื่องนี้เหมือนกัน ไม่ได้ดูดวงตัวเอง
อย่างเดียวด้วย โอ้ ดูดวงคุณแตงโมด้วย ไพ่บอกว่าฆาตกรรมเหมือนกัน

ทีนี้อาจารย์บอกว่าจะมีคนติดคุกในคดีนี้ด้วย
หลายคนด้วย หลายคนด้วย

เยอะแล้ว สองขึ้นไปก็หลายแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวคุณผู้ชม เยอะ แล้วใช่ไหมอ๋อ
ที่เปิดมาตอนนี้เขาคุยกันเรื่องไพ่นะเปิดไพ่นะ
ไม่ใช่เรื่องวิทยาศาสตร์นะเดี๋ยวเปิดมาแล้วเดี๋ยวเข้าใจผิด
เดี๋ยวคิดว่าตำรวจสรุปสำนวนคดีแล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่ อะไรนะอาจารย์ชัดเจนบอกว่าเปิดไพ่มาเป็นฆาตกรรม
พี่ปุ้ยไปดูดวงบอกฆาตกรรมเหมือนกัน
แต่ตำรวจบอกหลักฐานตอนนี้ยังไปถึงแค่อุบัติเหตุครับอืมอ่า

ทีนี้อาจารย์ชัดเจนบอกว่าชัดเจนจริงนะคะ
อาจารย์เชษบอกว่าจะมีคนติดคุกหลายคนด้วย
แต่คุณผู้ชมมันก็มีข้อแม้นะในการเปิดไพ่แทนคนอื่นเนี่ย
ความแม่นยำมันจะลดน้อยลง
นี่คือข้อจำกัดนะคะ
ทีนี้นอกจากนี้ยังมีคนถามอาจารย์ชัดเจนอีกว่า
ดูวิญญาณของแตงโมให้หน่อยว่ายังอยู่หรือไปแล้ว
จากการดูไพ่ของอาจารย์ชัดเจนอาจารย์ชัดเจนบอกว่า

ทำไมอะ เพราะว่าเมื่อวานตอนที่ขับรถกลับมาจู่ได้กลิ่นศพ

อาจารย์บอกว่าวิญญาณยังอยู่ยังติดห่วงห่วงหลายเรื่อง
โดยเฉพาะเรื่องงานที่นัดหมายไว้ก่อนที่จะเสียชีวิต

เมื่อกี้ผมขนขาลุกจริงนะพี่ปุ้ย
เพราะมันใกล้เคียงกับอะไรรู้ไหมฮะ
คนรอบตัวบอกว่าคุณตังโมไปเข้าฝัน
การที่ไปเข้าฝันหมายความว่ายังห่วงยัง มีบ่วงอะไรอยู่ หรือเปล่ายังมีห่วง